คุณผู้ชมฮะไปดูจุดที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปนะฮะ
ตรงแยกบางนาว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มสลายตัวนะครับ
ดังนั้นเราไปติดตามการรายงานสดนะฮะ

รายงานสดมาจากบริเวณแยกบางนาครับ
เชิญครับคุณระวีการฮะเชิญฮะ
เชิญครับ ค่ะคุณผู้ชมค่ะจุดนี้นะคะ
เป็นจุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ยังคงปักหลักนะคะติดตามการรายงานข่าวนะคะในพื้นที่ของสถานการณ์การชุมนุม
ตรงนี้นะคะเป็นจุดบริเวณแยกบางนาค่ะ

คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ทยอยเดินทางกันมารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณแยกบางนานะคะ
หลังจากที่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะคะ
พื้นที่ตรงนี้แน่นไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
แล้วก็เขาได้ยึดพื้นที่ตรงนี้ได้สำเร็จนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ซึ่งบรรยากาศณขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปักหลักแล้วก็ รอ รวมพลกันอยู่ตรงนี้
อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีจำนวนของผู้ชุมนุมเนี่ย

ขณะที่ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะคะ
ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะที่ทยอยเดินทางออกจากพื้นที่ไปนะคะ
หลังจากที่มีรายงานว่ามีรถของตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยนะคะ
เคลื่อนตัวผ่านบริเวณใบเทคบางนานะคะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้ามายังแยกบางนานะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะเมื่อข้อมูลข่าวไม่ชัดเจนนะคะ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินทางกลับมาจุดนี้อีกครั้งนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมทุกคนนะคะ
วันนี้มาด้วยพลังนะคะแล้วก็ชูสามนิ้วนะคะ
สัญลักษณ์ของเขานะคะในการยืนหยัดที่จะต่อสู้กับสถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นในส่วนของนิสิตนักศึกษารวมไปถึง
เยาวชนนะคะแล้วก็คนวัยกลางคนนะคะที่เดินทางมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดรวมพลจุดใหญ่พอสมควรนะคะ
ที่ทำให้กลุ่มของผู้มวลชนของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
สามารถรวมตัวกันได้อย่างหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
พื้นที่ตรงนี้นะคะแน่นไปด้วยกลุ่มผู้ผู้ชุมนุมนะคะ
ก็คือมีทั้งบริเวณด้านบนสะพานลอยนะคะแล้วก็พื้นที่ของแยกบางนานั้น
เอ่อเรียกได้ว่า ทั้งสี่ทิศของถนนนั้นเต็มไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมอะนะคะ
ซึ่งทุกคนวันนี้ก็มาแสดงพลังนะคะยืนหยัดว่าสามารถยึดพื้นที่ตรงนี้ได้
โดยระหว่างที่มีการชุมนุมนะคะก็มีตัวแทนของแกนนำนะคะ
ออกมาพูดคุยนะคะแล้วก็บอกกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะว่า
เหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ที่พวกเขาเนี่ยรับไม่ได้นะคะ
แล้วก็มองว่ามันเป็น การกระทำของรัฐที่ไม่เหมาะสมนะคะ
แล้วก็เขาก็มองว่าถึงอย่างไรนะคะวันนี้ก็จะรวมตัวกัน
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเอ่อ
เขาจะปักหลักชุมนุมกันอยู่ตรงนี้จนถึงช่วงเวลาสองทุ่ม
ตามที่มีรายงานออกมาหรือไม่นะคะว่าหลังจากสองทุ่มไปแล้ว
จะมีการสลายการชุมนุมนะคะแล้วก็จะมีการรวมตัวกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ซึ่งพื้นที่โดยรอบค่ะคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
ว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เราจะสังเกตว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
หรือว่ากลุ่มตำรวจของควบคุมฝุงชนนะคะที่มาปิดล้อมนะคะ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณนี้สามารถปักหลักแล้วก็เอ่อ
รวมตัวกันได้ อย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งวันนี้ทุกคนนะคะก็มีการเตรียมอุปกรณ์เตรียมพร้อมเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ
ทั้งในส่วนของหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็มีแว่นตานะคะกันแก๊สน้ำตา
แล้วก็มีร่มนะคะที่ทางแกนนำเนี่ยนำมา
แจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มน้องน้องนักศึกษาที่เป็นเยาวชนนะคะ
ถือถุงขยะนะคะแล้วก็มาทยอยเก็บขยะรอบพื้นที่ด้วยนะคะ
จะเห็นว่าการชุมนุมณพื้นที่แยกบานนาตรงนี้นั้น
ยังเป็นไป ด้วยความ แสดงให้เห็นถึงพลังของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้นะคะ
ที่แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ นอกจากพื้นที่บริเวณแยกบางนาแล้วนะคะ
ก็จะมีกลุ่มผู้มวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมบางกลุ่มนะคะ
ที่อยู่บริเวณพื้นที่ของสถานีรถไฟฟ้าอุดมศุกร์นะคะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดใหญ่พอสมควรนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมสามารถที่จะปักหลักแล้วก็ยืนหยัดในการเรียกร้องนะคะ
สิทธิ์ในส่วนของการชุมนุมสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสดนะคะที่เราได้นำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
จะเห็นว่าด้านหลังนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
คือมารวมตัวกันแล้วก็ปักหลักพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็ขยายพื้นที่ไปจนถึงบริเวณของแยกสถานีรถไฟฟ้าอุดมศุกร์
ได้อย่างต่อเนื่องนี่คือบรรยากาศสดสดค่ะหากมีความคืบหน้าหลังจากนี้เราจะรายงานกลับไปอีกครั้งค่ะ